ส่วนเรื่องราวฟุตซอลไทยลีกนะครับช่วงโค้งสุดท้าย
นอกเหนือจากการลุ้นแชมป์กลุ่มท็อปไฟล์แล้วครับ
เบียดแย่งอย่างสูสีเลยนะครับมาดูกันหน่อยครับ
ที่บางกอกอารีน่าเนี่ยนะครับ แคทเอฟซีอันดับสาม
เสมอกับห้องเย็นท่าข้าอันดับสี่สนุกสนุกเลยครับ สองสอง โดยห้องเย็นนำก่อนนะครับ
นาทีที่สองจากพรเทพโสนมิตรแต่แคทตามตีเสมอหนึ่งหนึ่งนะครับ
นาทีต่อมาสวนกลับเร็วแล้วก็เป็นทางเปลินย่ายิงจ่อ
นาทีที่เจ็ดนะครับ ห้องเย็นหนีเป็น สองหนึ่ง จากสิทธิชัยประสงค์สินครับ
มีจังหวะนะครับ พิงแล้วก็ซัดลูกนี้เสาไกลนะครับมีตัวซ้ำ
แล้วจากนั้นเนี่ยนะครับทางแคทมาตีเสมอ สองสอง จากทางอาราซ่าดาวยิงชาวบราซิลครับ
ที่นำเป็นดาวสันโวด้วยผลงาน ยี่สิบแปด ประตูนะครับ
แคทก็อยู่ที่สาม สี่สิบสามคะแนนห้องเย็นท่าข้ามที่สี่ครับสี่สิบเอ็ดคะแนน
สุรธานีเอาชนะบางกอกซิตี้ไปห้าต่อ
และเกษมบัณฑิตครับเสมอกับมภาคตะวันออกเฉียงเหนือไปสองต่อ
โปรแกรมวันนี้ตอนเที่ยง ราชพัฒน์เพชรบุรีนะครับ
แพ้ให้กับชมบุรีจะชมบุรีจะคว้าแชมป์ทันทีนะครับ
ยูทูปไทยรัฐและมีบันทึกการแข่งขันนะครับทางช่องไทยรัฐทีวีในเวลาตีหนึ่งครึ่งครับ
ส่วนเวลาหกโมงเย็นสิงห์สมุทรสาครนะครับเจอกับแบงคอก บี ที เอส นะครับ